เอาล่ะมาดูเหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมฮะ

ถ้าผู้ชายมายิ้มให้ชอบไหม

นี่นะสะบัดบ๊อบใส่เลย
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบเหมือนกันครับ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ที่มายืนยิ้มให้ที่หน้าบ้านเนี่ย
เดินตามมาตามมาแล้วมายืนจับเป้าเขายิ้มอยู่หน้าบ้าน
นะฮะ เขาบอกว่า พอแล้วไม่ตาม มานานยัง มาเมื่อกี้มามันห้านาทีแล้วมั้ง บ้านอยู่ไหน
แล้วทำไมไม่กลับบ้าน กลับบ้านไม่ไม่ไม่แปลกนะฮะ ไม่แล้วมายืนทำอะไรตรงนี้ แล้ว ฮะ
มายืนทำอะไรตรงนี้ มันมีกล้อง
นั้นอะเห็นปะ ใช่ โอ้โหนี่ใจดีสู้เสือจริงๆ ผู้ชายเสื้อน้ำเงินคนนี้ผมไม่รู้นะว่า
ภาษาอะไรฟังไม่ออกนะครับแต่ที่แน่คือลิ้นมัน
เปรี้ยนะลิ้นจะเปรี้ยหน่อยนะครับคล้ายคนเมามายืนเห็นไหมตลอดการคุยจับเป้ากางเกงไป
จับเป้ากางเกงมาตัวก็โอนเอ็นโอนเอ็นจะล้มอยู่นะอยู่หน้าบ้านหลังนี้ที่สมุทรปราการครับ คลิปนี้เพจเจ๊ม้อย วี พลัส นะครับเอามาโพสต์เอาไว้
ทีมข่าวเลยติดต่อไปพูดคุยกับเจ้าของคลิป
เธอชื่อคุณแอ๋มคุณแอ๋มเล่าบอกว่าไอ้วันเกิดเหตุ
สักสี่ทุ่มได้น้องสาวของเธอเนี่ย
เดินกลับเข้ามาในหมู่บ้านรู้สึกผิดปกติเหมือนใครตามมา
หันไปมองมีคนตายมาจริงคือไอ้ผู้ชายคนนี้
ด้วยความกลัวนะครับรีบจ้ำอ้าวเลยแล้วก็โทรศัพท์บอก
คุณแอ๋มซึ่งเป็นพี่สาวด้วยแล้วก็รีบเดินเข้าบ้านมาอย่างเร็วเลย
ล็อกประตูปั๊บ ผู้ชายคนนี้เดินมาหยุดหน้าบ้านแบบนี้ครับ
แล้วไม่ยอมไปไหนยืนยิ้มกุมเป้ากางเกงอยู่อย่างนั้นนะฮะ
แม้ว่าคนในบ้านจะช่วยกันไล่แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมไปครับ
เป็นคุณผู้ชมอยู่บ้านทำยังไงฮะ
ที่นี่เขาแจ้งตำรวจครับจนเวลาผ่านไปสักสี่สิบนาทีได้
สายตรวจมาก็พาผู้ชายคนนี้ออกไปได้

เธอออกมาดูหน้าบ้านคุณแอ๋มเธอออกมาดูหน้าบ้าน
ตกใจรอบสองมาเจออะไรรู้ไหม
ไปเจอกางเกงในผู้หญิงอะเป็นกางเกงในแบบ
คือไม่ใช่กางเกงในใหม่อะคือใช้แล้วอะสองตัวตกอยู่คิดว่าผู้ชายคนดังกล่าวน่าจะหยิบมาจากบ้านใครเนี่ยแล้วเอาติดตัวมาด้วยแล้วมาตกไว้ที่หน้าบ้าน
ของเธอโอ้โหคุณแอ๋มกับน้องกลัวสิครับอยู่บ้านกัน
แล้วถ้ากลับมาอีกจะทำยังไงก็เลยไปแจ้งความนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวฮะ